คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะน่าสนใจนะ
แต่ตำรวจรวบแล้วก็ต้องมีการสอบปากคำ
เข้าไปตรวจค้นร้านอุปกรณ์มือถือ
และทีนี้ฮะจับผู้จัดการร้านจับลูกน้องชาวเมียนมาขึ้นรถ

แต่สุดท้ายนะฮะตัวของหัวหน้างานนะคุณ

ไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจล่อจับ

จุดนัดพบบริเวณปั๊มปตทข้างโรงเรียนนายเรือ
ถนนสุขุมวิทย์อำเภอตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
รถกระบะคันหนึ่งภายในก็มีผู้จัดการร้าน
กับลูกน้องสาวชาวเมียนมานั่งอยู่สองคน
พร้อมกลุ่มชายชะกันมาจอดอยู่ในปั๊มแห่งนี้
ตำรวจได้ให้เจ้าของร้านขายอุปกรณ์มือถือ
นำซองกระดาษภายในมีเงินกว่า ห้าหมื่น บาท
ตามที่ได้มีการตกลงกับกลุ่มชายชะกันนี้
ว่าจะเอามามอบให้เพื่อเป็นการถ่ายตัวผู้จัดการ
กับลูกน้องของเขานะครับเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยว
จัดการกับลูกน้องของเขาจะถูกทำอะไรไป
เลยเอาเงินห้าหมื่นบาทซึ่งต่อรองมาจากสามแสนบาทนะ
ที่กลุ่มชายชะกันเขาเหมือนเรียกค่าไถ่เนี่ยนะฮะ
เอามาแลกเปลี่ยนคุณผู้ชมฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการวางแผน
อะไรต่างไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ และตำรวจก็เข้ารวบทันที
วบทันทีสำหรับกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้
ไปดูจังหวะการรวบตัวหน่อยนะครับ
จอดเลยจอดเลย น้องน้อง อ้าว
จากรถเดี๋ยวนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าในรถมีชายสามคน
ซึ่งก็อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของสรรพสามิตรนะครับ
ส่วนเงินที่พบในรถอ้างว่าผู้เสียหาย
นำมาให้เพื่อจะไปเสียค่าปรับที่สรรพสามิตร

แบงค์อยู่ในซองนี้นะเปิดมาดูปุ๊บอ้าวตรงกับที่ตำรวจ
ถ่ายเอกสารไว้ไง ใช่ที่ล่อซื้อล่อจับกันอยู่นี่แหละครับ
ทีนี้นำตัวชายสามคนมาสอบสวนที่สพเมืองสมุทรปราการรวมถึง
ผู้หญิงที่อยู่ในรถด้วยนะฮะซึ่งเป็นผู้หญิงของร้านอุปกรณ์มือถือ
ที่ถูกจับมาเนี่ยนะฮะเป็นลูกน้องสาวชาวเมียนมานะครับ
แล้วก็ผู้จัดการร้านเนี่ยก็ต้องสอบปากคำนะฮะ
แต่ถือว่าช่วยเหลือเหยื่อออกมาได้แล้วขณะที่จากการตรวจค้นรถ
พบบัตรราชการนะระบุชื่อเจ้าของบัตรพร้อมตำแหน่งเป็นเจ้าพนักงาน
ชำนาญงานสังกัดกรมสรรพสามิตรนะคุณ และยังพบเสื้อกั๊กสีดำ
ซึ่งติดโลโก้ของกรมสรรพสามิตรสองตัววางอยู่ในรถด้วย
อันนี้ของจริงของปลอมของเก๊หรือยังไงต้องตรวจสอบ
ใช่เพราะว่าเอาจริงบัตรมันก็ทำปลอมขึ้นมาได้ใช่ไหม
แล้วก็ไอ้พวกเสื้อกั๊กบางทีก็ไปซื้อมาได้ ครับนี่ข่าวใหญ่นะครับคุณผู้ชมฮะ
ย้อนไปสักนิดนึงถึงเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คือนางสาวมณฑิลาใจพรมผู้จัดการร้านเล่าให้ฟังบอกว่า
ขณะที่เธอนั่งอยู่ในร้านขายอุปกรณ์มือถือเนี่ยนะฮะ
มีชายชะกัน หกถึงเจ็ด คนเลยนะ สวมเสื้อกั๊กติดตราของกรมสรรพสามิต

และก็บอกว่าที่ร้านขายของหนีภาษี

แล้วไปจอดอยู่บริเวณหน้าสำนักงานกรมสรรพสามิตร

แล้วก็ขู่นะฮะขู่ในรถบอกว่า
ถ้านายจ้างหรือว่าเจ้าของร้าน
ไม่นำเงินสามแสนบาทมาจ่ายค่าปรับตามตกลงไว้
หากถูกตำรวจจับเรื่องจะใหญ่กว่านี้นะ

นำเงินมาแลกกับอิสระภาพนะครับ

บอกต้องเอาเงินสามแสนไปถ่ายลูกน้องนะ

เจ้าของร้านบอกเหตุการณ์นี้น่าสงสัยครับ
ไม่มั่นใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรจริงหรือเปล่า
ก็เลยประสานตำรวจจนนำไปสู่การซ้อนแผน
ที่ผ่านมามีชายชะกันแบบนี้

แล้วที่ผ่านมาเขาก็ให้ไปแล้วด้วยนะ
ครั้งนี้เนี่ยสามแสนต่อรองเหลือห้าหมื่น
จนกระทั่งเกิดการล่อซื้อล่อจับกันนะฮะ ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขายออนไลน์ค่ะ ใช่ กฎหมายเรื่องอของผิดกฎหมายเขาบอกว่าหนีภาษีอะไรเงี้ยทั้งที่แบบว่าหนูรับมาจากเสือป่า ค่ะ ขายออนไลน์ แล้วเขาบอกไหมว่าเราผิดกฎหมายเรื่องอะไร ครับ เขาคือเขาแนะนำตัวเลยเป็นเจ้าที่สรรพสามิตใช่ไหม ใช่เขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตค่ะเขาก็จะ
กันไหมแต่ว่าหนูอันนี้หนูย้ายที่มาอีกที่หนึ่งค่ะเพราะว่ารอบแรกเคยโดนใช่ไหมคะหนูก็เลยแบบเออโดนแล้วแบบไม่อยากโดนอีกก็เลยหนีมาใช่ไหมคะหนีมาอยู่อีกที่หนึ่งก็ก็ยังโดนอีกอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมฮะนี่เป็นข่าวใหญ่นะครับ

เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพสามิตรจริงสองคน
ส่วนอีกคนเป็นพลเรือนนะครับ
ส่วนรายละเอียดอยู่ระหว่างการสอบสวนทั้งหมดนะครับ
ทั้งนี้พบว่ามีรถอีกคัน
ซึ่งน่าจะเป็นรถของชายชะกันกลุ่มที่เหลือ
เมื่อเห็นตำรวจนะไหวตัวทันพากันขับหลบหนีไปก่อนนะฮะ
เจ้าหน้าที่จะได้ติดตามตัวมาสอบสวนต่อไป
คุณผู้ชมถ้าเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตรจริง
แล้วไปทำตัวแอบอ้างแบบนี้ไปโอ้โหรีดไถนะอันนี้
เรียกค่าไถ่อะไรแบบนี้นะผิดหนักเลยนะครับ
เนี่ยแล้วตรวจสอบมาแล้วอะจริงสองที่เหลืออีกคันนึงเนี่ยเดี๋ยวต้องตามมานะ
รู้ว่าในนั้นจะมีสรรพสามิตตัวจริงอีกกี่คนนะคะ